จากเรื่องของเกษตรกรนะคะมาดูเรื่องของการท่องเที่ยวกันสักหน่อยนะคะ
กลุ่มนักท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซีย
มีการรวมกลุ่มกันนะคะจัดกิจกรรมปั่นจักรยานขึ้น
เนื่องในวันสถาปนาเบอร์สตูนะคะ
ซึ่งการปั่นครั้งนี้เขาบอกว่าเชื่อมั่นในการรักษาความปลอดภัยของประเทศไทยนะคะ ครับ
บรรยากาศการท่องเที่ยวในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในวันเบอร์สตูก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเมื่อวานที่ผ่านมานี่เองค่ะ
มีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียจำนวนมากเดินทางมาด้วยรถบัส
และร่วมกันจัดทริปปั่นจักรยานท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในสงขลาเป็นระยะเวลา ห้า วันด้วยกันนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันใหม่ของการท่องเที่ยว
และเป็นการแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่
แม้ว่าในในพื้นที่นี้นะคะบางครั้งก็มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นอยู่บ้างนะคะ
สำหรับวันเบอร์สตูค่ะเป็นการรวมตัวขององค์กรที่ต่อสู้เพื่อเอกราชของปัตตานีสี่องค์กรด้วยกันนะคะ
ก็คือขบวนการแนวร่วมปลดแอกแห่งชาติปัตตานีขบวนการแนวร่วมปฏิวัติแห่งชาติมาลายูปัตตานีนะคะ
รวมทั้งขบวนการพูโลใหม่ด้วยนะคะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งวันซึ่งเป็นเชิงสัญลักษณ์
แต่ว่าก็มีนักท่องเที่ยวแบบนี้นะ เดิน ทางมาแสดงว่าเขาเชื่อมั่นในการรักษาความปลอดภัย อืม ครับ
เพราะฉะนั้นชาวไทยก็เชื่อมั่นในการรักษาความปลอดภัยเช่นกันนะคะ
ประกอบชีวิตดำเนินชีวิตกันตามปกติค่ะ